อยากถามเจ้าเสื้อเรื่องมนุษย์ต่างดาว
ถามแบบนี้เพราะว่าดูสิด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชม
โอ๊ยเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงอ่านข่าวอยู่
มันก็เห็นในแชร์กันในโลกโซเชียลแล้วค่ะ
เขาบอกเป็นภาพถ่ายที่มนุษย์ธรรมดา
สามารถถ่ายกับกลุ่มมนุษย์ต่างดาว
เป็นเหมือนกับแก๊งเพื่อนแล้วก็ชัดเจนมาก
ครับคุณผู้ชมถ้าเป็นเรื่องจริงนี่อันนี้ถือว่าเป็นภาพชัดที่สุดที่เคยมี มาเลยนะ เออ ครับ

ไฟล์เสียงก็มีนะเราไปคุยไม่ใช่เราสิ
คือคนที่เขาเจอเขาบอกเขาคุยเขาสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวเลย ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารกันอีท่าไหน ภาษา อะไรเออแต่มนุษย์ต่างดาวแต่ละแต่ละอะไรอะคุณเรียกเป็นแต่ละตัวแต่ละคนเหรอคือเขาบอกอายุยืนมากเลย แอบแอบแอบแอบแอบแอบแอบเนี่ยเหรอ เห รอฮะ
ตัวแต่ละคนแต่ละตนแต่ละอะไรแต่ละท่าน แต่ละมนุษย์ต่างดาว อายุแบบ
หมดเนี่ยค่ะคือในกลุ่มไลน์แจ้งข่าวของจังหวัดเลยแล้วก็ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาแชร์กันทั้งภาพทั้งคลิปเสียงเลยนะว่านี่มีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาที่จังหวัดเลยแล้วคลิปเสียงเขาบอกว่ามันมี
จานบินขนาดใหญ่นะใหญ่ขนาดไหนอะใหญ่สักประมาณสองไร่ได้มา

แล้วเดี๋ยวลองฟังสิคะเสียงที่เขาเล่าให้ฟัง
ยานมันจอดนั่นประมาณ อ่าใหญ่เท่ากับ อ่าที่สองไร่นะ
ยานมันอะใหญ่ประมาณที่สองไร่
ไร่ประมาณนั้นเขาว่างั้นนะ
มันมาจอดสองอาทิตย์แล้ว
ตอนนี้มันอยู่ภูชีเท่าจังหวัดเลยกับเพชรบูรณ์ต่อกัน
มันแฝนพระด้วยมันแฝนมาหลอดมาหลอดอะไรสักอย่างหนึ่ง
สร้อยเหมือนบ้านเราสร้อยเนี่ย อ่าสร้อยเป็นเลด เลดขาวๆเหลืองๆเหมือนบ้านเรานะ
มันเป็นกัปตันประมาณร้อยกว่าคน ทั้งหญิงทั้งชาย
แต่ว่า พวกนั้นเนี่ย มีห้าร้อยปี มีเจ็ดร้อยปีแล้วก็มี สามร้อยปี
แล้วก็มีสองร้อยห้าสิบปีนะอายุเขานะ อันนี้พี่เขาเจอจริงๆเลยใช่ไหมเขาถึงอธิบายได้แบบนี้ฮะ ค่ะนี่ไงคุณผู้ชมถามมาใช้แอปอะไรกันน่ะน่าสนใจเดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เขาว่ากันแบบนั้นเออแต่แต่ คนใน เนียนเนียนอย่างนี้เห รอ ครับ
คลิปนะชาวบ้านที่เขาบอกเขาเจอมนุษย์ต่างดาวนะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปถามนะมนุษย์ต่างดาวพวกนี้กินยาอะไรนะกินสมุนไพรอะไรนะอายุยืนจังเลยเอ๊ะ
มนุษย์ต่างดาวเขาจะบอกว่ากินผักต้มไข่ต้มปลานึ่ง

ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่พอเรื่องนี้มันแชร์ออกไปเนี่ย
หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยภาพนี้มันภาพตัดต่อ

คลิปก็ทำขึ้นสร้างกระแสเท่านั้นแหละ
ไม่น่าจะมีมนุษย์ต่างดาวที่แบบโอ้โหจานบินใหญ่ขนาดสองไร่มาจอดรอ
ใช่เพราะในคลิปก็จะเป็นเสียงของผู้ชายนะ
พูดว่ามนุษย์ต่างดาวพร้อมจานบินมาลงที่จังหวัดเลยสองอาทิตย์แล้ว
แล้วก็มาที่จังหวัดเพชรบูรณ์อีกที่ภูขี้เท่า
ระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์และที่ภูหลวงจังหวัดเลยที่ทุ่งดอกกระเจียว
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหมาสองอาทิตย์แล้วแต่พูดภาษาเราไม่ได้นะ
พูดเป็นภาษาใบ้นะฮะไม่รู้ภาษาใบ้ฟังกันยังไงสื่อสารกันยังไง
กินข้าวไม่เป็นแต่เอาจานบินมาเท่าสาลาใหญ่เลยขนาดนะ
แล้วก็อาจารย์ลงจอดเท่ากับพื้นที่สองไร่เลยมาจอดสองอาทิตย์แล้ว
คือในคลิปก็เหมือนนอกจากถ่ายแล้ว
ก็เล่าอธิบายให้ฟังแบบนี้ด้วยนะฮะ
ใช่แหมนี่อ่านคอมเมนต์คุณผู้ชม
ทีนี้ คุณผู้ชมฮัลโหลเดี๋ยวก่อนนะใจเย็น
จากการตรวจสอบของสมาชิกในกลุ่มไลน์นะที่เขาส่งต่อกัน
เขาบอกว่าพบว่าเป็นภาพตัดต่อ
และคลิปเสียงทำเพื่อสร้างกระแสขึ้นมาเท่านั้น

ใช่ค่ะก็
คุณผู้ชมมันก็กลายเป็นประเด็นนะเนาะ
แต่เรื่องมนุษย์ต่างดาวมีทั้งคนเชื่อ

เราจะไปว่าคนที่เขาเชื่อก็ไม่ได้
แต่เรื่องเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันไง